ครราชศรีมาพร้อมด้วยนายพงเทพมาลาชาสิงห์
ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว เยี่ยมชมแปลงเบญจมาศ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ที่บริเวณแปลงสาธิตเกษตรข้างอบตไทยสามัคคี
ในขณะนี้ดอกเบนจมาสได้ผลิบานบนพื้นที่ห้าไร่
เตรียมต้อนรับเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์ สองพัน
โดยในวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา เจ็ดนาฬิกา
จะมีพิธีจดทะเบียนสมรสกลางแปลงเบญจมาศ
รวมถึงการจัดแสดงนิทัศกาลของเกษตรกร
ร้านจำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในชุมชน

ซึ่งคาดว่าตลอดงานจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่นับหมื่นคน
เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็นสบาย

ซึ่งสามารถที่จะเข้าชมฟรีตลอดทั้งงาน